มาว่ากันด้วยเรื่องของพรรคอนาคตใหม่ค่ะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมได้ตามข่าวกันมาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนะคะ
เดี๋ยวมองไปข้างหน้าว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น

คณะตุลาการสารรัฐธรรมนูลออกนั่งบันลังอ่านคำวินิจฉัย

พรรคอนาคตใหม่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาท
ยุบพักอนาคตใหม่และตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคสิบปีนะคะ
จากคำร้องของกรกตกรณีพักอนาคตใหม่กู้เงินนายธนทร๑๙๑ล้านบาท
เป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนพรบว่าด้วยพักการเมือง
ที่ระบุไม่ให้พักการเมืองหรือผู้ดำรงตำแหน่งในพักการเมือง
เช่นหัวหน้าพักกรรมการบริหารพัก รับบริจาคเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
โดยรู้หรือควรจะรู้ว่าได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
สารรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วเห็นว่าเข้าข่ายกระทำความผิด
ซึ่งกรรมการบริหารพักควรรู้ว่าการเป็นหนี้บุคคลจำนวนมาก
ทำให้เจ้าหนี้มีอิทธิพลเหนือพักเข้าข่ายธุรกิจการเมือง
กู้เงินก็ไม่ใช่ที่มาของรายได้ตามกฎหมายกำหนด
แต่ถือเป็นประโยชน์อื่นใดที่กฎหมายห้ามไว้
และอัตราดอกเบี้ยไม่คิดตามความเป็นจริง
จึงมีมติเจ็ดต่อสองสั่งยุบพักอนาคตใหม่
ตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรค สิบหก คนเป็นเวลา สิบ ปีค่ะ แม้ว่าพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพศสองพันห้าร้อยหกสิบ มิได้
ญัติห้ามการกู้ยืมเงินสำหรับพรรคการเมืองไว้โดยชัดเจน แต่ก็ไม่ได้รับรองว่าให้กระทำได้
ประกอบกับพรรคการเมืองมีสถานะเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายมหาชน
และเงินกู้ แม้ไม่ได้เป็นรายได้
แต่ก็เป็นรายรับและเงินทางการเมือง
ซึ่งเมื่อพิจารณาเจตนารมณ์ของกฎหมายที่ต้องการกำหนดมาตรการทางกฎหมาย
สำหรับกำกับตรวจสอบได้
และกำกับให้พรรคการเมืองสามารถดำเนินการได้โดยอิสระ
ไม่ถูกครอบงำหรือชี้นำโดยบุคคลใดหรือกลุ่มบุคคลใด
โดยอาศัยเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแล้ว
การกู้ยืมเงินของพรรคการเมืองจึงต้องสอดคล้อง
และเป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญและกฎหมาย
การที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หัวหน้าพรรคผู้ถูกร้อง
ให้เงินกู้แก่ผู้ถูกร้องเป็นการบริจาคเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
การที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคผู้ถูกร้อง
ให้ผู้ถูกร้องได้เป็นจำนวนมาก
กรรมการบริหารพรรคผู้ถูกฟ้องควรจะรู้ว่า
โดยบุคคลที่เป็นเจ้าหนี้สามารถอาศัยอำนาจแห่งมูลหนี้
จะเรียกให้ผู้ถูกร้องชำระหนี้หรืองดเว้นการอันใดอันหนึ่ง ตามสัญญาก็ได้
ทั้งจะก่อให้เกิดความได้เปรียบทางการเงิน มาเป็นผู้บงการพรรค
แต่เพียงผู้เดียวหรือกลุ่มเดียว
อันส่งผลให้พรรคการเมืองเป็นธุรกิจ เมื่อการรับบริจาคกล่าวต้องห้ามตามมาตรา หกสิบหก
จึงเป็นการรับบริจาคเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่น
หรือควรจะรู้ว่าได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ตามบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการพศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เจ็ดสิบ
กรณีจึงมีหลักอันควรเชื่อได้ว่า ผู้ถูกร้องกระทำการฝืนมาตรา เจ็ดสิบสอง
อันเป็นเหตุให้สั่งยุบพรรคผู้ถูกร้อง ตามพระราชประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคสอง ประกอบมาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง
ซึ่งกรรมการบริหารพักสิบหกคนที่ถูกตัดสิทธิ์เป็นเวลาสิบปี
เป็นสอสอบัญชีรายชื่ออยู่สิบเอ็ดคนนะคะก็ต้องพ้นจากตำแหน่งสอสอบัญชีรายชื่อไปด้วย
ไม่สามารถเลื่อนลำดับขึ้นมาเป็นสอสอได้ตอนนี้สอสอของพักอนาคตใหม่ก็จะเหลือหกสิบห้าคน
แล้วก็ต้องไปสังกัดพักอื่นภายในหกสิบวันนี่คือหนึ่งปีสี่เดือนสิบแปดวันของพัก
คืออนาคตใหม่เนี่ยเขาเลือกตั้งได้สอสอมาแปดสิบขับออกจากพักไปสี่กรณีงูเห่าเหลือเจ็ดสิบหกนะฮะ
ตอนนี้หายไปสิบเอ็ด อยู่ที่ว่าหกสิบห้าคนนี้จะไปอยู่พักไหนภายในหกสิบวัน ใช่ค่ะ
จะเป็นพักสำรองที่เตรียมตั้งรอเอาไว้จะอยู่ด้วยกันอย่างครบถ้วนหกสิบห้าคนไหม
หรือว่าจะแยกย้ายกันไปยังไงนะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งของสสที่ยังอยู่ในสภาได้ นะฮะแต่ ท่าทีของพรรคอนาคตใหม่ซึ่งตอนนี้ ใช่ค่ะ
ใหม่คืออดีตแล้วนะหลังจากมีคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญนะครับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะพร้อมกับแกนนำพรรคอนาคตใหม่
นายธนทรในฐานะอดีตหัวหน้าพัก หรือว่านายปิยบุตรเนี่ยนะฮะในฐานะอดีตเลขาธิการพรรคนะครับ
ได้ประกาศว่าขอตั้งเป็นคณะอนาคตใหม่ จะไปเคลื่อนไหวรณรงค์ให้ประชาชนมารวมตัวกัน ใช่ค่ะ
เพื่อสืบสารอุดมการการทำงานทางการเมืองของอดีตพักอนาคตใหม่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาเสียใจหรือร้องไห้
แต่เป็นเวลาที่จะเดินต่อไปตามสิ่งที่เขาได้พูดคุยแล้วก็มีอุดมการร่วมกันไว้
อนาคตใหม่ถูกยุบแล้ว กรรมการบริหารพรรคถูกตัดสิทธิ์แล้ว แต่การเดินทางยังไม่สิ้นสุดลง
นี่ไม่ใช่เวลาที่จะเสียใจนี่ยังเร็วไปที่จะร้องไห้ ไม่ใช่เวลาเช่นนั้น
ดังนั้นประชาชนที่เคารพครับ พวกเขาต้องการทำลายเรา นี่เป็นเวลาพิสูจน์ว่าเขาทำลายเราไม่ได้
เราต้องเข้มแข็งกว่าเดิมพวกเขาต้องการเหยียบย่ำเราให้จมดิน
ดังนั้นนี่เป็นเวลาของการลุกขึ้นยืนให้มั่นคง
ไม่ใช่เวลาที่จะเสียใจไม่ใช่เวลาที่จะร้องไห้เราไม่มีเวลาสำหรับสิ่งเหล่านั้น
อย่าเปลี่ยนใจ อย่าหมดไฟ อย่าหยุดฝัน
พรรคอนาคตใหม่ เป็นมากกว่าพรรคการเมืองอนาคตใหม่คือจิตวิญญาณอนาคตใหม่คือผู้คนอนาคตใหม่คือการเดินทาง
วันนี้ยานพาหนะที่ชื่อพรรคอนาคตใหม่สิ้นสุดลง
แต่ผู้คนยังเดินทางต่อ
ดังนั้นเพื่อการนี้ประชาชนที่เคารพ
ผมขอประกาศตั้ง คณะอนาคตใหม่คณะรณรงค์การเคลื่อนไหวสังคมเพื่อผลักดันวาระที่ก้าวหน้าขึ้น
ผมขอประกาศจัดตั้งคณะอนาคตใหม่ ซึ่งเป็นที่รวมตัวกันของกลุ่มคน ที่ต้องการสืบสานอุดมการณ์และแนวคิดของพรรคอนาคตใหม่ขึ้น
ผมขอประกาศตั้งคณะอนาคตใหม่เพื่อทำงานการเมืองต่อ

กลับไป เมื่อครั้งตอนที่เราตั้งพรรคอนาคตใหม่ครั้งแรก
นั่นก็คือปักธงความคิด
ปักทงความคิดเป็นเรื่องที่สำคัญ
เพราะถ้าเราทำให้พี่น้องประชาชนเชื่อได้ว่าประชาธิปไตยคือระบบที่ดีที่สุดสำหรับสังคมไทย
ถ้าเราทำให้พี่น้องประชาชนเชื่อได้ว่า ทางออกทางเดียวที่เหลืออยู่ของสังคมไทยคือการแก้รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพัน
ถ้าเราทำให้พี่น้องประชาชนเชื่อได้ว่า มีแต่การสร้างรัฐสวัสดิการเท่านั้นที่จะทำให้ประชาชนมั่นคง
และประชาชนมั่นคงคือพื้นฐานของประเทศที่มั่งคั่งในอนาคต
ถ้าเราทำให้พี่น้องประชาชนเชื่อได้ว่า เราจำเป็นต้องปฏิรูปกองทัพก่อนเท่านั้นถึงจะปลดล็อกทางการเมืองได้
ถ้าเราทำให้พี่น้องประชาชนเชื่อได้อย่างนี้เมื่อไหร่ เสียงมาเองไม่ต้องไม่ต้องรณรงค์
ถ้าเราทำให้พี่น้องประชาชนเชื่อได้อย่างนี้เมื่อไหร่ เลือกตั้งครั้งหน้าพรรคที่มีอุดมการณ์แบบนี้จะชนะการเลือกตั้งเอง
นี่แหละฮะท่าทีของทาง คณะอนาคตใหม่นะฮะเพราะว่าพรรคอนาคตใหม่ก็เป็นอดีตไปแล้วตอนนี้
ใช่ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่จะให้ไปดูบรรยากาศที่หน้าพักอนาคตใหม่เพราะคนไปรวมตัวกันเยอะเลยนะคะ
แต่มาดูความเคลื่อนไหวหลังจากสารอ่านคำวินิจฉัยกันก่อนโดยเฉพาะโลกโซเชียล
นี่ค่ะครับอ่านตามป้ายผ้าตามนี้ก็คือ

คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็ขึ้นป้ายผ้า
นี่นะคะแต่อีกสักพักหนึ่งก็ปลดป้ายลงนะคะนี่ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับหลังจากที่มีคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญ
แล้วก็มีท่าทีความเคลื่อนไหวจากทางพักอนาคตใหม่
หรือว่าบรรดาแฟนคลับกองเชียร์ของเขานะฮะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายมนตรีได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับท่านผู้ชมครับ
ระบุข้อความแบบนี้ฮะ ประมาณว่าขอให้ประชาชนเคารพในคำตัดสินของสารรัฐธรรมนูล
โดยเชื่อว่าประชาชนที่เลือกพักอนาคตใหม่จะสามารถหากลไกอื่น
ในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลได้
มีฝ่ายค้านที่ดีและมีความรับผิดชอบ
จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อประชาชนและต่อการสร้างสรรค์ทางการเมือง
ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของประเทศไทย
ถล่มทลายท่านท่านต้องไปไล่หาอ่านกันเอาเอง
นายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยในฐานะผู้ยื่นคำร้องต่อกกตให้ไต่สวน
กรณีนี้นะคะจนนำมาสู่การยุบพักอนาคตใหม่เนี่ยออกแถลงการขอบคุณสารรัฐธรรมนูญที่ยึดหลักการนิติบุคคลมหาชน
โดยเห็นว่าคำวินิจฉัยสอดคล้องกับข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายและถือเป็นบรรทัดฐานให้กับนักการเมืองและพรรคการเมือง
ไม่ให้ฝ่าฝืนกฎหมายและไม่แปลความกฎหมายเพื่อตัวเองหรือพัก
แล้วก็ระบุว่ายังมีอีกสามสิบสองพักการเมืองที่ได้มีการยื่นคำร้องต่อกรกตเอาไว้
ว่าการกระทำในลักษณะเทียบเคียงคล้ายกับพักอนาคตใหม่เหมือนกันในเรื่องของการกู้เงินและยืมเงิน
ดังนั้นก็เป็นหน้าที่ของกรกตที่จะไต่สวนและเสนอคำร้องต่อสารรัฐธรรมนูลโดยเร็ว
เพราะมีคำวินิจฉัยที่เป็นบรรทัศน์เอาไว้แล้วไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะถูกคอรหาว่าเลือกปฏิบัติได้